งานช่างปักสะดึงตรึงไหมที่นำมาถ่ายทอดให้เห็นถึงความงดงามผ่านผ้าสบายเจ้าสาวนี้
ช่างจะต้องมีความรู้ความชำนาญในการใช้อุปกรณ์สำคัญอย่างสะดึงแบบโบราณ
โดยการเตรียมปักลวดลายนั้นช่างต้องมีความพิถีพิถันนับตั้งแต่การวางผ้า
ขึงผ้ากับสดึง เพราะจากขนาดผ้าสบายที่มีความยาว
ต้องใช้ความระมัดระวังความละเอียดอ่อน และต้องใส่ใจในเรื่องความสะอาด
ไม่ให้มีเหงื่อจากมือเปื้อนเนื้อผ้าขณะที่ทำการสอดเข็มปักขึ้นและลงในแต่ละครั้ง